ทางปานามาเองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นข่าวที่ทางสื่อในบ้านเกิดของเขาเนี่ยนำเสนอข่าวนะครับ
ส่วนจะเป็นทีมไหนที่ทีมชาติไทยจะเลือกมาอุ่นเครื่องเดี๋ยวจะมีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ทางสำนักข่าวของปานามานะครับรายงานว่าสหพันธ์ฟุตบอลปานามาเนี่ย
อาจจะยกเลิกการแข่งขันในเกมกระชับมิตรกับทีมชาติไทยในวันที่ สามสิบ มีนาคม
เนื่องด้วยเหตุการณ์ไวรัสโคโรนาหรือว่าในชื่อใหม่โควิด สิบเก้า ที่ระบาดในทวิปเอเชียนะครับ

ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทีมนั้นตัดสินใจที่จะไม่เดินทางมาในเอเชีย
จากหวั่นสถานการณ์ของไวรัสโคโรนาที่ระบาดทั่วเอเชีย
และทีมก็ได้เลือกที่จะอุ่นเครื่องภายในทวีปแทนนะครับ
ก็คาดว่าทีมชาติปานามานั้นก็ได้เตรียมวางคิวอุ่นเครื่องไว้แล้วกับนิคารากัวในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้แทน
คือมันมีความเป็นไปได้สูงแล้วล่ะที่จะยกเลิกในเกมนี้
รอเพียงแค่ทางฝั่งของปานามานั้นยืนยัน confirm เท่านั้นเองนะครับ
ไม่ใช่ประเทศปลายทางที่จะมาไทยอย่างเดียวที่มีการระบาดนะครับ
เรื่องของการโดยสารด้วยเครื่องบินเนี่ยเที่ยวบินเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเจอกับเชื้อโรค
ซึ่งไม่ได้นับเฉพาะไวรัสโคโรนานะครับช่วงนี้มัน โรคระบาดมันเต็มไปหมดจริงๆ
เอาง่ายตอนนี้ไม่มีใครอยากจะเดินทางแล้ว
ครับ ขณะที่นายพาทิตสุภพงศ์นะครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ว่าแม้ทีมชาติปานามาอาจจะยกเลิกเกมอุ่นเครื่องกับไทยด้วยสถานการณ์ไวรัสโคโรนา
แต่ทางสมาคมก็ได้มีแผนสำรองนะครับด้วยการเชิญทีมจากทวีปเอเชียที่ไม่มีโปรแกรมคัดฟุตบอลโลกมาอุ่นเครื่องแทน
ซึ่งตอนนี้รอความชัดเจนจากทีมปานามาอีกครั้งนะครับในการประชุมสรุปวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือก็วันพรุ่งนี้นะครับ
ทีมจากเอเชียที่มีแนวโน้มเป็นไปได้เนื่องจากไม่มีโปรแกรมในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ไต้หวัน บาเลน ปาเลสไตน์ อินเดีย ทาจิกิสถาน และก็เกาหลีเหนือ
นะครับ ใครก็ได้ครับ ขอให้ได้มีแมชนะครับ
เราเองในฐานะผู้ที่วางโปรแกรมเวลาจะถ่ายทอดสดกับเกมกระชับมิตร
ก็อยากจะมอบความสุขคืนความสุขให้กับคุณผู้ชมนะครับ
โปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับจะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียในนัดที่ หก พบกับทีมชาติอินโดนีเซีย
ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นี่คือเกมสำคัญนะครับ
แข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชม
อันนี้ยืนยันคอนเฟิร์มว่าเราถ่ายทอดสดแน่นะครับ
ต่อกันที่นายวรงทิวทัศน์เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ได้เผยว่าสัปดาห์นี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
ในแต่ละสนามจะมีการยืนไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ

หลังจากที่มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไปเนี่ยก็ ผลก็เป็นทางด้านบิ๊กอ๊อดก็ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลอีกหนึ่งสมัยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีควันหลง
จากนั้นครับทนายออสคนนี้นี่คนละเรื่องกันนะทนายออสทนายออสเนี่ยก็คือเป็นทีมงานของสภากรรมการของนายพินโยผู้ท้าชิงนั่นแหละ

ช่วงที่อ่านข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลก่อนการเลือกตั้งนี่ก็จะชื่อซ้ำๆวนๆกันหน่อย